ที่เขามาบ้านเราแล้วเขาก็ได้รับผลกระทบ

แต่มันส่งผลกระทบเรื่องการท่องเที่ยวจริงนะคะ

บอกว่ามาไหว้ที่บริเวณศาลพระพรมเอราวัณแถวราชประสงค์
แล้วก็มีแม่ค้ามาขายพวงมาลัยมาขายนกให้ในราคา หกพันหกร้อย บาท
ทีนี้ค่ะร้อนไปถึงเจ้าหน้าที่ร้อนไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ทั้งสนลุมพินีตำรวจท่องเที่ยวเจ้าหน้าที่เทศกิจเขตปทุมวัน
ต้องไปตรวจสอบดูค่ะว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
แล้วพอปรากฏว่าไปตรวจสอบเจอค่ะเป็นคนภายนอกนะคะ
แอบลักลอบเข้ามาขายของเครื่องเส้นไหว้ในราคาสูง
เรื่องนี้พันตำรวจเอกอัครวุฒิธานีรัตน์ผู้กำกับการสนลุมพินี
พร้อมด้วยตำรวจท่องเที่ยวแล้วก็เจ้าหน้าที่เทศกิจเขตปทุมวัน
นำกำลังเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเลยค่ะ
จุดที่เกิดเหตุคือสารพระพรมแยกราชประสงค์
เข้มงวดจะป้องกันกลุ่มผู้ค้าพวงมาลัยและเครื่องไหว้
ที่เอารัฐเอาเปรียบนักท่องเที่ยวนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันส่งผลกระทบกับภาพลักษณ์ของประเทศไทย
ที่ไปบังคับไปขายในราคา หกพันหกร้อย บาท
พวงมาลัยทั้งนก
ชาวต่างชาติเขาก็ต้องซื้อไป
จากการตรวจสอบพบว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สองตุลาคม

และล่าสุดเนี่ยตำรวจท่องเที่ยวก็ร่วมกับตำรวจสนลุมพินี รวมถึงเทศกิจ
จับกลุ่มกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของแพงเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ ครับ
มีใครบ้างมีนางสาวแก้วลัดดานนท์อายุสามสิบเอ็ดปี
มีนายเป้งรัดดานนท์อายุ ยี่สิบสี่ ปี
แล้วก็นางสาวแหม่มสินสุนทรทรัพย์อายุสามสิบสามปี
เพราะว่าในโพสต์ของนักท่องเที่ยวที่เอาไปโพสต์ไว้ในโลกโซเชียล
โอ้โหถ่ายภาพใบหน้าไว้ชัดเจนเลยนะฮะว่าหญิงคนนี้แหละ
เป็นคนขายของให้เขาในราคาแพง
แล้วก็มีการดำเนินคดีในข้อหาค้าและมีไว้ในครอบครอง
ซึ่งสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
เพราะว่านกที่เอามาขายมันคือนกกระติ๊ด
เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองจำพวกนกลำดับที่ หกสิบสอง
ตามบัญชีแนบท้ายกระทรวงเรื่องกำหนดให้สัตว์ป่าบางชนิด
เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี สามห้า
มีโทษจำคุกไม่เกินสี่ปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท
ยึดของกลางได้นะคะเป็นนกกระติ๊ดสามสิบหกตัวค่ะ
เรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกอัครวุฒิก็บอกว่าที่ผ่านมา
การขายของพวกเครื่องสักการะบูชาสารพระพรม
มันมีกำหนดมีระเบียบอยู่ชัดเจนนะคะ
ติดป้ายประกาศราคาเอาไว้ชัดเจน
แล้วห้ามเด็ดขาดเลยนะไม่ให้คนนอกมาขายเครื่องไหว้
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะมันเกิดจากที่
ผู้ค้าลักลอบมาขายของบริเวณรั้วรอบนอกไง
แล้วไม่ได้บอกราคากับนักท่องเที่ยว
คือเอาจริงถ้าเกิดจะไปเลือกซื้อดูให้ดีนะคะ
ดูแม่ค้าที่ถูกต้องที่เขาอยู่ในรั้ว
เขามีการติดป้ายราคาชัดเจน
แล้วท่านตำรวจก็ยืนยันด้วยว่าที่ผ่านมา

แต่ก็ยังมีนะแม่ค้าที่มาลักลอบฝ่าฝืนอยู่
ฟังเสียงผู้กำกับสนลุมพินีค่ะ
โดยปกติแล้ว ในบริเวณศาลท่านท้าวมหาพรหม
ก็เป็นที่ที่นักท่องเที่ยวมาจำนวนมากอยู่แล้ว
การจัดระเบียบภายในเนี่ยมีการจัดระเบียบกันมาหลายรอบ
มีกติกาที่ชัดเจนนะครับ มีการติดป้ายราคา
พวงมาลัยขนาดต่างแล้วก็สิ่งของที่สักการะบูชา
จำพวกช้างไม้หรือผ้าแพร่อะไรต่างเนี่ย ติดราคาไว้ชัดเจน
แต่อาจจะมีบางส่วนนะครับ ที่มีทั้งป้ายเป็นภาษาอังกฤษภาษาจีนเนี่ย
ชัดเจนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าผู้ค้าบางรายเนี่ย
ก็ยังมีพฤติกรรมที่เอาเปรียบนะครับเอาเปรียบฉวยโอกาสที่เอาเปรียบนักท่องเที่ยวเหล่านี้
ก็เป็นพวกหาบเล่แผงลอยที่ลักลอบที่มาขายด้านนอกนะครับ
นอกรั้วนะครับ นี่ค่ะผู้กำกับบอกด้วยนะคะ
หลังจากนี้ก็ต้องเข้มงวดมากกว่าเดิมค่ะประสานเทศกิจเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการกวดขัน
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ ดังนั้นเราในฐานะที่เป็นเจ้าบ้าน
เผื่อมีเพื่อนเป็นนักท่องเที่ยวมาก็แนะนำด้วยนะคะดูป้าย
ซื้อกับพ่อค้าแม่ค้าที่เขาอยู่ในรั้วแล้วป้ายเขาก็ติดชัดเจน
แจ้งราคาชัดใช่ไหม ภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นภาษารัสเซียคือมีหมดเลยอะค่ะ
ประสบการณ์ตรงเหมือนกันผมเนี่ยซื้อนกปล่อยนะโอ้โหตอนแรกก็
ถามเขาว่าเท่าไหร่ เก้าสิบเก้า เราก็นึกว่าโอ้โหทั้งกรงเนี่ยเก้าสิบเก้า บาท
ก็จะซื้อปล่อยปรากฏว่าปล่อยไปเก้าตัวตัวละเก้าสิบเก้าบาท
คุณก็คูณไปสิเก้าสิบเก้าคูณเก้าเท่าไหร่แล้วไม่จ่ายได้ไหมนกไปแล้วอะ
เราทำบุญไปแล้ว นักท่องเที่ยวเขาก็จะเจอแบบนี้เหมือนกันนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานเราเสนอข่าวนี้ไปส่วนหนึ่ง
คุณผู้ชมก็ส่งมาเยอะเลยว่าประสบการณ์ตรงก็เคยเจอ